ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
ในกรมยุทธศึกษาทหารบกที่เขตดุสิตกรุงเทพนะฮะ
จ่าทหารคนหนึ่งถือปืนเข้าไปยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
ความจริงเขาตั้งเป้าเขาบอกเขาจะยิงให้ให้เสียชีวิตในสิบคน ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเจรจาเกลี้ยกล่อมกันเป็นชั่วโมงนะครับ

ป้อมหน้า นั่นไงปืนอยู่นะ พี่ตุ๊ก นี่ไงกระเป๋านี่ไง ปืนอยู่ข้างๆอะ ตัวหน้าแล้ว
พี่ตำรวจถึงบอกว่ายิงข้างในมาแล้วนี่ อ่า
สองคน ก็เป็นเพื่อนทหารนะพี่นะ ไม่รู้ว่าเครียดอะไรนะพี่นะ
ก็ด่าก็โทรคุยกับใครไม่รู้

ไม่ไม่ถึงกับข้างเครื่องอะไรเนี่ย
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ดูแล้วก็จะคุยกันอย่างเดียว คุยกันเออให้สอหออย่างเดียว
ไม่ได้ของขอจับมือ
ถอยมาไม่เกี่ยวถอยไม่เกี่ยวถอย
แล้วพี่เดินเดินมาแล้ว
คนนั้นพี่สาวคนตาย
สุดท้ายก็คุมตัวได้นะฮะ แต่ยิงเพื่อนทหารเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ย ค่ะ
เสียชีวิตไปสองนะครับบาดเจ็บอีกหนึ่งนะฮะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุช่วงเช้าวันนี้นะครับ
สอนอดุสิต หลังได้รับแจ้งเหตุก็เอากำลังมานะครับ
ปิดล้อมด้านหน้ากรมยุทธศึกษาทหารบก
อยู่ที่ถนนเทิดดำริเขตดุสิตกรุงเทพนะฮะ
นี่ภายในพื้นที่นะฮะที่จะเป็นจุดอาคารที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นช่วงกำลังเจรจากับคนก่อเหตุ
คือจ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิม
มีตำแหน่งเป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบกของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีนะครับจ่าสิบเอกยงยุทธ์คนก่อเหตุ
นี่ฮะในที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ทำงาน

จ่าสิบเอกยงยุทธ์เนี่ยใช้ปืนพกเก้ามอมอ
บุกไปยิงเพื่อนร่วมงานที่ทำงานในอาคารวิทยาลัยการทัพบก
ที่อยู่ในเขตกรมยุทธศึกษาทหารบก
มีผู้เสียชีวิตสองนายนะฮะ นี่ฮะในที่เกิดเหตุหนึ่งนายนะครับ
จ่าสิบเอกนพรัฐอินทสุนทรนะครับอายุห้าสิบแปดปี
ถูกยิงกระสุนนี่เข้าศีรษะนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
อีกนายหนึ่งจ่าสิบเอกประการสินส่งอายุสี่สิบหก
ถูกยิง บาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวชิระ
มีทหารที่เจ็บอีกนายหนึ่งนะครับจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์
ถูกยิงกระสุนเข้าแขนนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
นี่นะฮะ คนก่อเหตุก็ชื่อจ่าสิบเอกยงยุทธนะฮะ
จ่าสิบเอกยงยุทธ พอยิงเพื่อนทหารไปสามนายเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ก็เดินออกไปอยู่ที่ด้านหน้ากรมยุทธศึกษาทหารบก
นี่ฮะในชุดเครื่องแบบทหารนะฮะแต่มีแจ็คเก็ตเนี่ยที่เป็นลักษณะเสื้อวอร์ม
สวมทับอยู่มือซ้ายล้วงกระเป๋าเสื้อเห็นไหมฮะ
มือขวาก็แกว่งแต่ว่าที่เอวด้านขวาเนี่ยมีปืนพกอยู่
เดินอย่างใจเย็นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยยิงเพื่อนร่วมงานเนี่ยเสียชีวิตไปสอง
มีรายงานว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยจ่าสิบเอกยงยุทธนี่ประกาศเลยนะบอก
นี่ตั้งใจว่าจะเดินตามยิงให้ครบสิบคน
จะมายิงนายทหารชั้นศัลยบัตรเท่านั้น

ยังไม่มีทหารศัลยบัตรมาถึง
ยังเช้ามากนะฮะเขาเจอเพื่อนร่วมงาน

ก็เลยยิงฮะ นี่ฮะ ใช่ค่ะ
คือเป็นยศจ่าสิบเอกเหมือนกันคือเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงาน

แต่จากการตรวจสอบประวัติของจ่าสิบเอกยงยุทธนะครับ
เคยประสบอุบัติเหตุแล้วต้องผ่าตัดสมอง

ตำรวจสอนอดุสิตก็มาควบคุมพื้นที่เกิดเหตุ
เพื่อเจรจาให้เขามอบตัวนี่เห็นไหมฮะในมือยังถือปืนนะ

มีการโทรศัพท์นะฮะ
นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับสนดุสิตมาปิดล้อมพื้นที่
จ่าสิบเอกยงยุทธ์ไม่รู้เขาต่อสายโทรศัพท์
คุยกับใครนะ เนี่ยค่ะคือคุยตลอดนะคะ

บางช่วงก็เอากระดาษสีขาวขึ้นมา
คาดว่าจะเป็นกระดาษที่จดหมายเลขโทรศัพท์ไว้หรือเปล่า

ลับกับการใช้โทรศัพท์มือถือ
แต่มือซ้ายจะถือปืนไว้ตลอดเวลา
นี่ตำรวจก็พยายามเข้าไปอยู่ให้ใกล้ที่สุด
ด้วยความระมัดระวัง ต้องใส่เสื้อเกราะเข้าไปนะฮะ
จากนั้นพันตำรวจโทพาคินสิริปุญญาพรนะครับ
สารวัตรปราบปรามสอนอดุสิต

นี่แล้วก็เริ่มถอดเสื้อวอร์มออกแล้ว เฮ้ยหูกล้อง

ข้างในนะฮะที่เสื้อวอร์มสวมทับอยู่ตอนแรก
จ่าสิบเอกยงยุทธ์ตอนที่

ไม่ได้มีท่าทีจะต่อสู้หรือว่าแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราด

เขาก็ยอมให้ตำรวจเข้าไปคุยด้วย
คือที่เห็นว่าเสื้อวอร์มหายไปเนี่ย
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปถึงตัวเนี่ย

ให้ถอดเสื้อเสื้อคลุมออกแล้วก็เอาเสื้อคลุม

ถ้าเกิดว่าจะยอมมอบตัวจริง
ซึ่งอยู่ในมือนะฮะเห็นไหมเสื้อคลุม

ตำรวจก็ถึงเข้าไปถึงตัว
แล้วพยายามไปพูดคุยอยู่พักนึงเขาก็มี

เดินประกบนะครับแล้วก็นำตัว
ไปในอาคารวิทยาลัยการทัพบกนะฮะ จับแล้วพี่เดินเดินมาแล้ว

สอบปากคำหรือไปดูอาการเบื้องต้นก่อน

แต่ก่อนจะไปถึงตัวเนี่ยตำรวจบอก
ถ้าเกิด ยอมจริง
ถอดเสื้อคลุมแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยไปพันไปห่อปืนเอาไว้

ท่านผู้ชมครับมีภาพวินาทีการเข้าจับ
กลุ่มอีกมุมหนึ่งนะฮะ หลังจากจ่าสิบเอกยงยุทธ
เก็บปืนแล้วเข้ามอบตัวเนี่ย เหมือนจะขัดขืนนิดหน่อยนะ

โอ้โหกำลังใส่ เข้าไปแล้วเจรจาเข้าไปแล้ว เจรจาเข้าไปแล้ว

ไม่ต้องเข้ามาอะไรไม่รู้ นี่
ค่ะ ช่วงที่เขาบอกเขายอมมอบตัว

แต่สุดท้ายก็ยอมให้ตำรวจประกบแล้วก็เดินพาเข้าไปด้านใน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมา
จากทหารที่รอดชีวิตจากห้องทำงานในที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะจุดเกิดเหตุเป็นอาคารสามชั้น

ตอนนั้นนะคะจ่าสิบเอกนพรัตน์กำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ที่โต๊ะ
อยู่จ่าสิบเอกยงยุทธ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
เดินถือปืนเข้าไปจากทางประตูหน้าห้อง ครับ
มามีอะไรหรือเปล่าถามยังไม่ทันจบค่ะ จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุยิงเลย
ยิงเลย โอ้โห แล้วยิงใส่หัวเลยนะคะพี่อุ๋ย ยิงเข้าศีรษะจ่าสิบเอกนพรัตน์หนึ่งนัด
คือจังหวะนั้นเนี่ยค่ะจ่าสิบเอกนพรัตน์พยายามตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
เพื่อนทหารที่อยู่ในห้องด้วยกันพยายามจะเข้าไปช่วย แต่จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุยิงซ้ำที่ศีรษะ
ของจ่าสิบเอกนพรัตน์อีกหนึ่งนัดจนเสียชีวิตคาห้องทำงาน โอ้โห
นัดแรกยังไม่เสียชีวิตเขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเลยยิงซ้ำ
แล้วเน้นยิงที่ศีรษะทั้งสองนัดเลยค่ะ เพื่อนทหารที่อยู่ในห้องทำงานเดียวกันที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ครับ
กระโดดหน้าต่างหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะอ่านี่ค่ะรอดแบบบุดหวิดค่ะ
รอดตายหวุดหวิดจริงจริง หลังจากนั้นค่ะจ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุ
ที่ก็น่าจะยังคลั่งอยู่นะคะเดินออกจากห้องที่เกิดเหตุที่เป็นจุดแรกอะค่ะ ครับ
แล้วไปเจอจ่าสิบเอกประการยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ทางเดินยิงใส่เขาเลย ยิงใส่เขาอีก
ยิงใส่เขาจากทางด้านหลังเขาได้รับบาดเจ็บเพื่อนทหารแถวนั้นรีบลากตัวจ่าสิบเอกประการจากชั้นสอง
ลงไปไปที่รถกระบะจะนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุยังไม่หยุดเดินตามไปถึงรถกระบะอะค่ะ ครับ
แล้วเอาปืนยิงกลุ่มเพื่อนทหารที่ช่วยเหลือจ่าสิบเอกประการอีกหนึ่งนัด ไอ้กระสุนนัดเนี้ย
ไปโดนจ่าสิบเอกยงยุทธ์ปัญญานุวัฒน์ได้รับบาดเจ็บกระสุนเข้าที่แขน
ยงยุทธ์เหมือนกันนะคะแต่ท่านนี้คือเป็นคนเจ็บนะคะกระสุนเข้าแขน
เพื่อนทหารคนอื่นทำยังไงก็ต้องรีบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดกันก่อน
จากนั้นจ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุ ยิงจ่าสิบเอกประการซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตอนแรกยิงเข้าหลังเขาใช่ไหมคะ กำลังจะเพื่อนเพื่อนทหารช่วยนำขึ้นรถส่งโรงพยาบาล อ่า
มายิงเขาซ้ำที่หัวอีกนัดหนึ่งอะ นี่ค่ะ โอ้ไปยิงซ้ำอีกเหรอ
แล้วก็ทำท่าเหมือนคนคลั่งอะค่ะทหารที่เห็นเหตุการณ์บอกทำท่าเหมือนคนคลุมคลั่ง
ทหารในตึกให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะมาทำงานบ้างไม่มาทำงานบ้าง
มีอาการทางสมองจริงเคยพูดคุยกัน
ตอนที่เกิดเหตุคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าก็หลบกันทุกคนก็หลบก็หนีตายกันอยู่บนตึก
ตอนที่ผู้ก่อเหตุเดินมาคนที่อยู่บนตึกคนอื่นนะคะ ต้องเงียบ อืม
ต้องเงียบเสียงให้มากที่สุดเพื่อเอาตัวเองรอดจากเหตุการณ์นี้
ตอนที่เดินถือปืนไปทั่ว ใช่เขาเดินไปทั่วค่ะ
แล้วคนอื่นที่อยู่ในตึกก็ยังมีไงคะเขาต้องแบบซ่อนแล้วก็เงียบค่ะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นคนอยู่ในตึกกันกี่พันกี่คนได้ โอ้มันเป็น
ไม่ระบุจำนวนไม่ได้ครับก็เยอะอยู่
ปกติเขามาทำงานไหมคนก่อเหตุเนี่ย

เขามีอาการอะไรบ้างยังไงบ้างเวลาแบบที่มาทำงาน
อืมเขาคนเฉยๆครับก็ไม่ได้มีอะไร เออ
แล้วพอเมื่อเช้า รู้ว่าแกสติไม่ค่อยดี
แล้วเมื่อเช้าพอมันเกิดเหตุปุ๊บยังไงคนแตกตื่นกระจายกันหมดเลย
ใช่ครับก็กระจายกันไปเลยครับ ก็ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะและหลังจากที่จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวเอาไว้นะคะ ครับ
ทหารคนที่รอดชีวิตนะคะ
คนที่อยู่ในห้องทำงานที่เป็นจุดเกิดเหตุจุดแรกที่กระโดดหนีออกมาทางหน้าต่างอะค่ะ
ถึงขั้นไปยกมือไหว้ขอโทษญาติของจ่าสิบเอกนพรัตน์ผู้เสียชีวิตคนแรก
คือเขาอยู่ในเหตุการณ์ไงคะอันนี้คือญาติเขานะคะ
คือทหารท่านนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาพยายามจะช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้
ต้องหนีเอาชีวิตรอดกระโดดออกมาทางหน้าต่าง
เลยต้องมายกมือไหว้ขอโทษญาติญาติก็บอกว่าไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจอะค่ะ
ไม่ได้มีใครโทษใครทั้งนั้นทุกคนเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยคนก่อเหตุจ่าสิบเอกยงยุทธ์มีปืนอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะคือเพื่อนทหารจริงพยายามจะไปช่วยแต่เขายิงซ้ำไงค่ะพี่อุ๋ย
แล้วทำท่าทางแบบเดินเจอใครก็ยิงไปทั่วเลย ค่ะ
คือเป็น เป็นลักษณะของสำนักงานอะใช่ไหมของทางทหารกรมยุทธศึกษาทหารบก
ค่ายทหารไม่ใช่ฐานทัพเขาเลยไม่ได้ว่ามีอาวุธปืนประจำสำหรับทหารที่มาทำงาน
ค่ะเป็นเหมือนห้องทำงานในเชิงเอกสารนะคะ
นี่ห้องเกิดเหตุนะฮะ เพราะฉะนั้น ญาติญาติของนายทหารของจ่าสิบเอกที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย อืม เนี่ยห้องจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ที่อยู่ในห้องคนแรกเลยเนี่ยญาติญาติบอกเข้าใจ

เพราะตอนนั้นเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นก็ต้องหาทางเนี่ยออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อน
ท่านผู้ชมครับ พอมาถึงที่สอนอดุสิตเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวจ่าสิบเอกยงยุทธคนก่อเหตุ มาสอบปากคำ ถึง แรงจูงใจในการก่อเหตุ
มีพลตรีบุรินทองประภัยท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบก
มาร่วมฟังการสอบปากคำกับตำรวจด้วยนะครับ
มีกองพิสูจน์หลักฐานที่มาตรวจคราบเขม่าวดินปืนในตัวของผู้ก่อเหตุด้วย
มีรายงานว่าจ่าสิบเอกยงยุทธ ยังให้การวกวนนะฮะ คือยืนยันว่าลงมือก่อเหตุ
ยิงเพื่อนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจริงแต่เรื่องอื่นให้การวกวนหมดเลย
เข้าไปคุยกับจ่าสิบเอกยงยุทธที่ห้องที่หน้าห้องคุมตัว ผู้ต้องหา ค่ะ
คือก็จะมีจังหวะที่ เหมือนพยักหน้าคุยกันพยักหน้ากันคุยกันลักษณะแบบนี้นะครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกันทางภรรยากับลูกก็เดินทางกลับทันทีนะครับ ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ส่วนปมเหตุที่เกิดขึ้นทำไมจ่าสิบเอกยงยุทธถือปืนไปไล่ยิงเขาแบบนี้
พลตรีบุรินทร์ทองประภัยนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบก
เปิดเผยว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่จ่าสิบเอกยงยุทธ อ้างว่าน้อยใจ เรื่องการทำงานในที่ทำงาน
บอกว่าทำไมไม่ไม่ได้ข้อกั้นโต๊ะทำงานเหมือนเพื่อนร่วมงาน น่าจะเป็นลักษณะเหมือนแบบที่กั้น
ซึ่งในยุคโควิดเขามีหรือว่าอาจจะเป็นฉากกั้นของสำนักงานอย่างนี้หรือเปล่า
แต่เขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกเขาน้อยใจ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ข้อกั้นโต๊ะทำงานเหมือนเพื่อนร่วมงาน
ร้องขอทำงานอะไรไปก็ไม่ได้
ก็เลยมองว่าตัวเองเนี่ยหมดความสำคัญแล้วหรืออย่างไร
แต่จริงแล้วเนี่ยทางหน่วยงานบอกว่าตามความจริงเลยนะฮะ
ผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกยงยุทธ์เนี่ย
ไม่ได้ว่าโอ้โหไม่ให้ทำงานเพราะไม่เห็นความสำคัญอะไรนะครับ
แต่ที่ไม่ได้มอบหมายงานให้ทำแบบเยอะเลยเนี่ยนะ
เพราะเขาเคยประสบอุบัติเหตุแล้วไปผ่าตัดสมอง
แล้วมันมีอาการทางสมองอยู่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบปีที่ผ่านมาแล้ว
นี่ตอนนี้ก็อายุก็ใกล้เกษียณแล้วนะห้าสิบแปดแล้ว
นี่ฮะ คือระหว่างที่ประสบอุบัติเหตุ ผ่าตัดสมองเนี่ย
พอออกจากโรงพยาบาลมาก็ต้องไปรักษาตัวตลอดไปดูอาการตลอด
มาทำงานบ้างไม่มาทำงานบ้างบางทีฉุนเฉียวโมโหง่าย
เคยโมโหทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านมาแล้ว
ผู้บังคับบัญชาเขาเลยบอกถ้างั้นให้ทำงานแบบ น้อยก็แล้วกัน
นี่ฮะกลายเป็นว่าเขาบอกเขาอ้างว่า ผู้บังคับบัญชา ไม่ให้ความสำคัญเขา
ไม่มีข้อกั้นที่ทำงานที่กั้นอะไรเหมือนกับเพื่อนคนอื่นที่เขานั่งทำงานกันด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนรับรู้อาการของจ่าสิบเอกยงยุทธ์ว่าเป็นยังไงนะฮะ
ทางครอบครัวเอง ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ทางกรมยุทธศึกษาทหารบกที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัด
ก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะก็ไปรักษาอาการทานยารักษาอาการ
แต่ทีนี้ญาติบอกว่าพักหลังเนี่ยไม่ยอมกินยา
เลยคาดว่าอาการกำเริบแล้วก็ก่อเหตุในเช้าวันนี้นะครับ
พลตรีบุรินยืนยันว่าทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
เป็นเพื่อนร่วมงานกับคนก่อเหตุที่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนเลยนะครับ
ขณะเดียวกันที่มีรายงานว่าจ่าสิบเอกยงยุทธประกาศจะยิงให้ครบสิบคน
บางข่าวบางรายงานบอกจะยิงแต่ทหารชั้นศัลยบัตร
เพราะไม่พอใจเรื่องที่ทำงานแต่ว่าหาไม่เจอไม่เจอใคร
เจอเพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศก็เลยยิงใส่ไปเลย
เรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยัน
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุจ่าสิบเอกยงยุทธ์แอบพกเข้ามาเองนะครับ
เพราะหน่วยงานต้นสังกัดคือกรมยุทธศึกษาทหารบก
ไม่อนุญาตให้ทหารพกปืนมาที่ทำงานอยู่แล้ว
เพราะเป็นหน่วยงานด้านการศึกษา
และจากที่ไปร่วมฟังการสอบปากคำจ่าสิบเอกยงยุทธ์
พบว่าไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยกับตำรวจแล้วก็ภรรยาของเขา
พูดกับลูกชายเพียงคนเดียว
แต่อาการก็ดูผ่อนคลายขึ้นไม่เครียด
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แค่สอบปากคำเบื้องต้น

คอกกั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันไม่จำเป็นกับหน้าที่ไงฮะเขาไม่ได้พอไม่ได้ก็คิดมากอะไรสะสม แต่ปกติเขาเป็นคนที่รุนแรงอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
แล้วทำไมอยู่ๆถึงได้เอาปืนไปยิงคนตายอะฮะ

เป็นเพื่อนร่วมงานธรรมดาครับผม

เขาผ่าตัดสมองเส้นประสาท

แต่ว่าเขาเอาปืนมาที่ทำงานได้ยังไงคะ
อะไรนะครับ อาวุธปืน เขาก็พกมาเอง
สามารถพกมาได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเขาทำเองมโนภาพเอง
เห็นว่าตอนแรกเคยเอาปืนเข้าไปแล้วรอบนึงตอนนั้นทางผู้บังคับบัญชา เตือนหรือว่าอะไรกันบ้าง อันนั้น
นั้นไม่มีฮะไม่มีไม่มีข้อมูลเลยเริ่มคลายเครียดลงหลังจากที่ไม่คุยเลย
เขาได้พูดขอโทษหรือว่าฝาก อ๋อยังยังยังยังประสาทประสาทเขายังไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
ขณะเดียวกันทางกองทัพบกบอกว่าจาก นี้ไป ก็ต้อง ดูแล ทางครอบครัว ของผู้ ที่ เสียชีวิตด้วยนะฮะ พอภาพมันออก มาอย่างเงี้ย แล้ว ก็ มันไม่ จำเป็นจะต้อง มี ค่ะ
ทหารทั้งสองนายแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บด้วยนะครับที่ต้องไปดูแล
ส่วนทางคดีตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ
ซึ่งทางฝั่งของผู้ก่อเหตุกับทางผู้ที่บาดเจ็บหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทั้งสองฝ่ายก็เป็นทหารทั้งหมดนะฮะทางทหารบอกว่าตำรวจดำเนินการเรื่องคดีอาญา
ส่วนทางวินัยเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
แล้วก็จะมีแพทย์ไปดูแลสภาพจิตใจ ของทั้งสองฝ่ายด้วยนะฮะ
ที่สำคัญก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีอาการทางจิตเนี่ย
แบบไหนอะไรยังไง แค่อาการไม่ปกติทางจิต
แต่ไม่ได้บ้า เพราะหากบ้าเนี่ยคงมาทำงานไม่ได้
ซึ่งก็ต้องดูว่าทางรูปคดีแล้วเนี่ย จะต้องไปบำบัดรักษาก่อนไหม
หรือว่าสามารถ แจ้งข้อหารับโทษแล้วก็ดำเนินคดีกันได้ทันทีเลย
ค่ะ คือทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นคนมาให้ข้อมูลนะคะ
คือบอกว่าได้มีการสอบปากคำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเต็มนะพี่อุ๋ย
ตั้งแต่สิบโมงยันห้าโมงเย็นนะคะ
เรื่องของอาการป่วยทางจิตมันยังไม่ชัดมันต้องรอให้คุณหมอประเมิน
วิเคราะห์ให้ชัดก่อนว่าอาการป่วยทางจิตป่วยขนาดไหนป่วยถึงขั้นไหน
ช่วงเวลาในการก่อเหตุนะป่วยไหม ตอนจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยมีสติสัมปชัญญะในการก่อเหตุไหม
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ชั่วโมงการสอบปากคำจ่าสิบเอกยงยุทธ์ยังวกวนอยู่นะคะ ครับ
สับสนในข้อเท็จจริงสอบปากคำเพื่อนร่วมงานและครอบครัวสิบกว่าปาก
ทุกคนก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็ข้อมูลมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
สำคัญมากตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องเชิญคุณหมอที่เคยรักษาอาการทางสมองของผู้ต้องหามาสอบปากคำ
แล้วจะนำมาประกอบการพิจารณาในการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะมีการกล่าวอ้างถึงประวัติการรักษา
ซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ได้ชัดเจนเลยอะค่ะว่ามีอาการทางจิตหรือเปล่า
จังหวะช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีอาการป่วยหรือเปล่า
อาการมันกำเริบไหมหรือยังมีสติดีอยู่
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอการประเมินจากทางคุณหมอ
ตอนนี้ผู้ต้องหาอยู่ในความดูแลของตำรวจ
ตามหลักเกณฑ์หลักการขั้นตอนของกฎหมายก็คือมีอำนาจควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็จะต้องนำตัวไปฝักขังที่สารทหาร
ตำรวจมีเวลา แปดสิบสี่ วันในการสรุปสำนวนส่งอัยการศาลทหาร

ขณะที่พลโนตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ซึ่งเป็นรองโฆษกบชนด้วยนะครับ
ระบุว่าพนักงานสอบสวน เตรียมแจ้งข้อหากับจ่าสิบ
ยงยุทธมังกรกิน ในความผิดฐานการใช้อาวุธปืนนะฮะ
และที่สำคัญก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
อันนี้เบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวข้อหาอย่างละเอียดจะมีเพิ่มตามมานะครับ
และจากการสอบสวนเนี่ยแม้ผู้ต้องหาจะเคยเข้ารับการรักษา
เกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตหรือว่าทางสมอง
แต่พนักงานสอบสวนต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อคลายข้อสงสัยให้ชัดเจนก่อน
หากพบว่ามีความผิดพนักงานสอบสวนจะร่วมกับทหารพระธรรมนูล
แจ้งข้อหาดำเนินคดีในกระบวนการของศาลทหาร
การที่ผู้ต้องหาชอบเล่นปืนนี่ก็เป็นอีกประเด็นนะครับ
พนักงานสอบสวนจะไปรวบรวมข้อมูล
เนื่องจากมีข้อมูลว่าคนก่อเหตุจ่าสิบเอกยงยุทธ์
ชอบพกปืนมาที่ทำงานเป็นประจำ อืม
ทั้งที่หน่วยงานเนี่ยเขาไม่ให้พกปืนเข้ามา นั่นน่ะ
เนื่องจากเป็นหน่วยงานของทหารแต่ว่าเป็นหน่วยงานด้านการศึกษา
ไม่ใช่ฐานทัพไม่ใช่ค่ายทหาร
คุณผู้ชมคะทางฝั่งญาติของผู้เสียชีวิต

กับพี่สาวของจ่าสิบเอกนพรัช
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สรรพาวุธทหารบกอายุ หกสิบเอ็ด ปี
ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าหลังทราบข่าวว่าน้องชายถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นอดีตข้าราชการทหาร
ทำงานอยู่ที่กรมสรรพวุธหารบก
ส่วนตัวไม่รู้รายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชาย
เพราะน้องชายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
ในองค์กรมันมีปัญหาผิดใจอะไรกันหรือเปล่า
แล้วไม่เคยเห็นหน้าผู้ก่อเหตุเลย
เท่าที่รู้ตลอดเวลาการทำงานของน้องชายที่ผ่านมาก็ทำงานดีไม่มีปัญหาอะไรกับใคร

เมื่อคืนน้องชายไปนอนที่บ้านช่วงเช้าก็มาทำงานตามปกติ
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผู้ก่อเหตุถึงพกปืนเข้าไปในที่ทำงาน น้องชายไปนอนที่บ้านเลยอะ เขาเคยได้บอกถึงคนก่อเหตุไหมว่า มี พฤติกรรม ไม่ ไม่คือ เรายังไม่รู้สาเหตุว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรแล้วคนทั้งหลายคนอะแล้วทำไมต้องโดนน้องชายเราคนเดียวด้วยอะ ไม่เคย เคยเห็นหน้าคนยิงมาก่อนไหมครับ ปกติในค่ายนี้มีคนเอาปืนเข้ามาบ่อยไหมครับ ค่ายนี้คือเราไม่ไม่ไม่ไม่เคยทำงานที่นี่นะแต่เราทำงาน
กรมสรรพาวุธแต่เราก็เสียแล้ว แต่ว่าณตรงนี้ภายในตรงนี้คือเราไม่รู้ไม่รู้สาเหตุว่า สาเหตุที่เขาพกปืนเข้าไปแล้วเขาเขามีอาการเป็นยังไง
แล้วทำไมเขาถึงได้กราดยิงอะไรขนาดนี้อะ
หลานของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวคุณอาที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เคยเล่าให้ฟังมีเพื่อนร่วมงานชอบพกปืนมาที่ทำงาน
เวลาไม่พอใจใครชอบยกปืนขึ้นมา เนี่ยค่ะ โอ้โห
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่พูดถึงอะ ใช่จ่าสิบเอกยงยุทธผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ผู้เสียชีวิตเคยเล่าให้หลานฟังนะคะ
ว่าเนี่ยที่ทำงานมีเพื่อนร่วมงานพกปืนมาโมโหใครก็ยกปืนขึ้นมาโชว์

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยคือตอนนี้ครอบครัวช็อกมาก
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะต้องสูญเสียคุณอาก็คือจ่าสิบเอกนพรัตน์ไปกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ